พี่ผู้โดยสารรถตู้ประจำทางเข้าใจนะคะว่าน้ำมันแพง
เวลาขนส่งผู้โดยสารก็อยากจะให้คุ้ม
แต่อย่าลืมนะความปลอดภัยของผู้โดยสารจะต้องคิดเป็นอันดับแรกนะครับ

ปลากระป๋องเนี่ยเรียกพี่เลยค่ะ
รถตู้โดยสารสายขอนแก่นน้องเรือค่ะนะคะ

กำลังจะไปขึ้นรถตู้โดยสารคันนี้แหละ

แล้วก็ขออภัยสำหรับที่อาจจะติดบางคน

สัมภาระผู้โดยสารก็มีคุณ โอ้โหแล้วยัดเข้าไปแบบนั้นนะ จะล้นกันมาอยู่แล้วนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ออนุญาตคนในคลิปด้วยนะคะ จริงค่ะ เห็นไหม ปิดประตูไม่ได้เลยคุณดูสิ
แย่มากเอาพูดจริงนะคะความปลอดภัยของผู้โดยสาร
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเธอไม่ได้แจ้งนะคะว่าเป็นรถตู้โดยสารของบริษัทไหนอย่างไร
แต่ถ้าเกิดว่าเห็นโลโก้เนี่ยก็พอจะรู้ว่าเป็นบริษัทขนส่งใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
แล้วก็ข้อมูลของรถตู้สายนี้เป็นรถตู้โดยสาร
ระหว่างทางจากจังหวัดขอนแก่นหนองเรือไปที่อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะคะ

ต้องให้เขาเรียกว่าอะไรบขศตรวจสอบด้วยเนาะ